บิ๊กป้อมบอกว่าเดี๋ยวชี้แจ้งเป็นเอกสารไปที่ปปช.

จากท่านมากที่สุดอยากฟังจากปากท่านเองมากที่สุด

วันนี้ประชุมคอรมอนะครับผู้สื่อข่าวได้เจอพลเอกประวิ
สุวรรณดูว่าท่านตอบคำถามว่าอย่างไรครับ แหวนเป็นของแม่นาฬิกาเป็นของเพื่อนจริงไหมฮะ ยังไม่รู้ไม่รู้ ที่มีคนรวบรวมรายชื่อที่จะให้ท่านออกจากตำแหน่งครับครับ ไม่ได้แล้วปล่อยค่ะ สรุปง่ายๆ

ถามลุงป้อมไม่ได้ไปถามลุงตู่ก็ได้

พลเอกประยุทธ์บอกว่าส่วนตัวแล้วก็

ท่านประวิตรท่านเข้มแข็งพอท่านเป็นทหารนะท่าน ก็ดูแลตัวท่านเองได้นะเราไม่ใช่เด็กๆกันแล้วเธอก็ ก็ลดลาวาสอกกันบ้างกฎหมายเขาว่าไงล่ะก็ไปว่ากันตรงนู้น โอเคอย่ามองกันในทางที่มันแย่ทั้งหมดใช่ไปดูกฎหมายก่อน นะ เพราะว่า เห็นท่านพูดก็แบบก็เจอแต่เรื่องพอเจ็ดแปด ก็ใช่ดิก็เธอไปจ้องเขานี่อยู่ไง

บิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่า

นักข่าวก็ถามเรื่องนี้ว่าต้องต้อง

แล้วก็ถามกลับมาที่นักข่าวว่า

อันนี้เป็นคำถามเหรอ คือตอนนี้เนี่ย

มรสุมจริงนะตั้งแต่ให้สัมภาษณ์
กรณีการเสียชีวิตของน้องเมย์

แล้วก็มาเนี่ยค่ะเรื่องแหวนเรื่องนาฬิกา